เอาละครับคุณผู้ชมครับใช้ชีวิตต้องใช้สติด้วยนะฮะ
อย่างข่าวนี้ครับที่นนทบุรีผู้ชายคนหนึ่งอ้างว่าเป็นเจ้าหนี้ฮะ
ผู้หญิงคนหนึ่งทำงานอยู่ในเทศบาลตะบนบางเลน ห้าพัน บาท ครับ
นานแล้วไม่ใช้สักทีนะฮะคือไปทวงกับตัวแล้วไม่ได้
คราวนี้ไปหาหัวหน้า ไปหาประธานสภาเทศบาลตำบล
บอกว่าทวงหนี้ลูกน้องให้หน่อยแล้วทำยังไงรู้ไหมฮะ
คือเอาน้ำมันเนี่ยไปลาดท่านประธานเขาแล้วจุดไฟครับ
จากเจ้าหนี้ตอนนี้เป็นผู้ต้องหาแล้วครับ ครับ เออ
ถือแกลลอนสีขาวเข้าไปในซอยไปที่บ้านหลังหนึ่ง
ซึ่งเปิดเป็นร้านขายของชำเมื่อเดินเข้าไปสักพักนะครับ
แล้วก็วิ่งออกมาจากนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งตามมา
ไฟลุกท่วมตัวครับแล้วชายคนที่ก่อเหตุก็วิ่งย้อนกลับ
ออกมาที่ถนนใหญ่แล้วก็เดินหนีไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้
ในซอยบางเลนซอยหนึ่งตะบนบางเลนอำเภอบางใหญ่

ตรวจสอบพบว่ามีสินค้าได้รับความเสียหายหลายรายการ
ตัวบ้านก็ได้รับความเสียหายเล็กน้อยนะครับ
หญิงที่ถูกไฟคลอกอาการสาหัสนะฮะ
เนี่ยครับคนที่ก่อเหตุออกมาแล้วนะฮะ
คนที่ถูกไฟคลอกอาการสาหัสคือนางสาวสุรีรัตน์จันลา
อายุห้าสิบเก้าปีเป็นเจ้าของบ้าน
ซึ่งเป็นประธานสภาเทศบาลตะบนบางเลนครับ
แขนขาศีรษะเธอถูกไฟคลอกฮะ
นี่แหละครับญาติและพลเมืองดีนะครับ
นำตัวส่งโรงพยาบาลเกษมราชบางใหญ่ซึ่งแพทย์ต้องนำตัวไปอยู่
ในห้องปลอดเชื้อคือผิวหนังมันไหม้หมดนะฮะมันเบิร์นหมดนะครับติดเชื้อง่ายครับเนื้อแดงๆฮะล่าสุดนะครับอาการเธอปลอดภัยแล้วครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายไตรเทพเจนใจหรือว่านนอายุสามสิบสามปี
หลังก่อเหตุนะครับหนีไปอยู่ที่บ้านของน้าสะพ้าย
ในตะบนบางรักน้อยอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีครับ
ตำรวจสพบางใหญ่นำกำลังไปจับได้ที่บ้านหลังดังกล่าว
โดยยังมีกลิ่นน้ำมันติดอยู่ตามตัวของนายไตรเทพอยู่เลยล่ะครับ
จึงควบคุมตัวมาสอบสวนที่โรงพัก
ไตรเทพเนี่ยรับสารภาพนะครับแต่ก็อ้างบอกว่า
ที่เขาไปขอร้องให้นางสาวสุริรัตน์ผู้บาดเจ็บไปทวงเงินนางสาวฝน
ซึ่งทำงานอยู่ที่เทศบาลตะบนบางเลน ห้าพัน บาทเนี่ย
แต่ถูกนางสาวสุริรัตน์ต่อว่าจนทำให้เกิดความคับแค้นใจ
ไปเอาแกลลอนมาไปซื้อน้ำมันมาจากปั๊ม
แล้วบุกไปที่บ้านราดน้ำมันใส่นางสาวสุรีรัฐครับ
แล้วก็ราดเข้าไปในบ้านด้วยจากนั้นก็ใช้ไฟแชคที่เตรียมไป
จุดไฟเผาซึ่งตัวของนายไตรเทพก็ถูกไฟลวกเหมือนกันนะฮะ
ที่บริเวณเสื้อแล้วก็กางเกงครับ
เป็นการยืมการยืมเงินสด จากคนในหน่วยงาน คือสรุปแล้วนะคนอื่นเป็นหนี้เรา

แล้วก็เป็นคดียาเสพติดสามครั้งแล้วก็รักทรัพย์หนึ่งครั้งครับ